ที่ผมจะพาไปติดตามกันและอันนี้อิ่มหนำสำราญ
ผมคอนเฟิร์มการันตี
เพราะว่าที่นี่มีข้าวแกงบุฟเฟ่
กินให้อิ่มน้ำสำราญกันไปเลย

แต่เขาเขียนว่าเลื่อนนะเลื่อนไปไหนอะ
งั้นก็ต้องกลับบ้าแล้วให้เลื่อนประตู
ไปถึงแล้วก็หยิบถาดสีสวยงามแบบนี้ขึ้นมาด้วย
ถูกต้องมันเป็นหลุมบ่อให้ตักกันไป
ชอบอันไหนก็ตักอันนั้นนะครับกับร้านข้าวแกง
ร้านนี้นะครับที่ตั้งอยู่ในเซ็นเตอร์พอยต์พลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
บอกเซ็นเตอร์พอยต์ซะด้วยแหล่งรวมวัยรุ่นเลยสิท่า
นี่ครับบอกเลยว่าเป็นขวัญใจนักศึกษาคนทำงานแถวนี้นะ
ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวแต่ว่าให้หลายอย่างจริงต้องผัดแกงทอด
หอมอร่อยในพริบตา ก็ตักมาสิกินแล้วก็อร่อย โอ้โหต้องไปสิ
จะกินเท่าไหร่ก็กินไป กินจนกว่าจะอิ่ม เพราะว่าเขาขายแบบบุฟเฟ่น้องใบต
บุฟเฟ่เหมากันไปเลยหัวหนึ่งก็เจ็ดสิบเก้าบาท
ทำไมถึงใจปั้มใจถึงขนาดนี้ล่ะครับ
คุณเจ้าของร้านก็คือคุณกมลวันช่วงโชธ
เธอเล่าว่าก็ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอย่างที่ทราบกันนะครับ

แต่ว่าอยากจะให้คนที่เขาอยู่ในช่วงของวัยทำงาน
หรือนักเรียนนักศึกษาได้ทานอาหารในราคาที่ไม่แพง
แต่คุ้มค่าแถมอร่อยกินแล้วก็อิ่มไปได้ทั้งวัน

ก็เลยทำเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ขึ้นมา
อาหารแต่ละวันเจ้าของร้านเขาบอกว่า
มีให้เลือกสรรมากกว่ายี่สิบอย่างนะต่อวันนะ
เยอะไม่ต่ำกว่ายี่สิบแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดอะไรต่างที่ผมเล่าไป
แล้วน้ำดื่มล่ะไม่ได้มีแต่น้ำเปล่า

เช่นมะตูมเก๊กหวยผลไม้
มีให้บริการนะครับ แล้วพอทานข้าวเสร็จคุณตบท้ายด้วยของหวานหรือผลไม้ก็มีด้วย ดีมาก ค่ะ

บอกว่าวันหนึ่งนะขายได้เยอะนะสัก๑๒๐ถึง๑หกสิบจาน
ก็ถือว่ากำไรอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ที่ได้เต็มเลยความสบายใจฮะ
ความสุขนะให้คนได้กินอิ่มกินอร่อยแบบนี้
ใช่แล้วแต่ต้องเตือนนะเพราะว่าใครที่ไปแล้วหวังว่าจะตักเยอะตักเยอะเอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
แหมเสียตังค์ไปแล้วเจ็ดสิบเก้าบาท
อันนี้ต้องระวังด้วย

ถูกต้องคือถ้าตักมาเยอะแล้วคุณกินไม่หมดแล้วก็เขาปรับนะครับห้าสิบบาท
จัดไปเลยไม่งั้นคุณจะเสียตังค์เพิ่มอีกจากเจ็ดสิบเก้าไม่พอเพิ่มไปอีกห้าสิบอะ

ตักทีละน้อยแต่พอดี
ถูกต้องน้องใบตองแนะนำได้ถั่วต้วม

เปิดนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงบ่าย

นี่น่าทานจริงแล้วก็ชอบนะวิธีการแบบให้เป็นถาดหลุมมาตัก
อาหารมันก็จะไม่ปนกันไงมันก็จะเป็นสัตว์เป็นสู่
แบ่งเป็นหลุมได้ว่าเราจะทานกี่อย่างตักกี่อย่าง
ใช่ตักกี่รอบก็ได้นะคะแล้วบางคนก็บอกว่าอู้แบบเนี้ย
ไปทานได้บ่อยทานได้เรื่อยเลยเพราะว่าราคาประหยัดอาหารอร่อยกันด้วยนะจ๊ะ